ดูตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่า
ทนายความของคุณแม่ของคุณตังโมบอกว่า
อยากจะให้คุณหญิงหมอพรทิพย์ช่วยผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมอีกสักครั้งใช่ไหม

วันนี้ทางทนายกฤษณะนะครับ
วันนี้ช่วงบ่ายที่รัฐสภาเนี่ย
ทนายกฤษณะนะครับทนายความของคุณแม่ของคุณแตงโม
เดินทางไปพบแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
ตอนนี้ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่นะครับ
ไปขอคำปรึกษากรณีการจะผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมอีกสักรอบนึง
แล้วก็การพิสูจน์หลักฐานต่างในคดีด้วย
ทนายกิจสนะบอกว่าวันนี้มาปรึกษาเบื้องต้นนะ
ก่อนที่จะไปปรึกษากับคุณแม่ของคุณแตงโมอีกครั้ง
แล้วจะรวบรวมเอกสารต่างๆมายื่นผ่านคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภาด้วย
เดี๋ยวจะไปยื่นแปดมีนาคม ก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะ
ว่าจะรวบรวมเอกสารทั้งหมดเนี่ยมายื่นให้
ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ท่านบอกว่าพร้อมเป็นที่ปรึกษาในการชนะสูตรศพของคุณตังโม
แต่คงจะเข้าไปทำหน้าที่ผ่าชนะสูตรศพด้วยตัวเองอีกครั้งนึงเนี่ยคงไม่ได้
เพราะผู้ที่สามารถทำหน้าที่ผ่าศพได้ต้องเป็นผู้ที่เป็นหน่วยงานภาครัฐ
ทางภาครัฐเขาขึ้นทะเบียนไว้
ตัวคุณหญิงหมอพรทิพย์เองท่านบอกท่านเกษียณมานานแล้ว
ตอนนี้ทำได้แค่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นสื่อกลางระหว่างญาติกับตำรวจ
พร้อมกับระบุว่าสิ่งที่ญาติสามารถทำได้ในขณะนี้นะครับ
ก็คือหนึ่งไปร้องขอให้ตรวจพิสูจน์ศพครั้งที่สอง
ด้วยการร้องขอไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์หรือภาควิชานิติเวชในโรงพยาบาลต่าง
ร้องโดยตรงมาที่กรรมธิการของวุฒิสภา ที่จะยื่นเรื่องขอดูเอกสารต่างๆเกี่ยวกับการชนะสูตรพลิกศพได้
ซึ่งคุณหญิงหมอพรทิพย์มองว่ามันยังมีปัญหา
อีกปัญหาของคดีนี้ก็คือ ญาติอาจจะยังเข้าไม่ถึงข้อมูล

ข้อมูลนะคะไม่ใช่ความ

เข้าไม่ถึงมันจึงเกิดการต้องมาขอผ่าศพครั้งที่สอง
สิ่งนี้เป็นสากลหลักสหประชาชาติเนี่ยบอกเลยว่า
เหยื่อมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้และสิทธิ์ที่จะรับการเยียวยา
สิ่งนี้มันยังไม่มีกฎหมายไทยค่ะ
ก็เลยนอกเหนือจากที่ทำเรื่องนี้ก็คือ
อยากจะผลักดันเรื่องสิทธิที่จะรับรู้ด้วย
เพราะว่าเราคงเห็นนะทุกอย่างอ้างว่าความลับในคดี

มันควรจะเป็นข้อมูลที่ญาติจะได้รู้เพื่อจะเชื่อใจ

รู้ว่าจะใส่หลักฐานอะไรรู้จะดำเนินคดีอะไร
รู้ว่าจะไม่ทำคดีไม่ดำเนินคดีกับคนนี้

อันนี้เป็นหลักสากลนะคะก็เลย
เป็นส่วนที่ดึงเข้ามาที่กรรมาธิ
ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องชันสูตรศพครั้งที่สองอย่างเดียว
วันนี้มีคุณพานุชดาสุรยุทธโยธิน

มากับทางทนายกิจสนะด้วยนะฮะ
เธอบอกว่าตอนนี้ครอบครัวนี้เครียดมาก
คุณแม่คุณแตงโมซึ่งคือคุณป้าของเธอนี่ก็เครียด
เพราะกระแสสังคมเนี่ยโจมตีมา ก็เลยอยากฝากบอกผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์ไปด้วย
ค่ะ อยากกราบขอโทษทุกคนแทนคุณป้า
ที่อาจจะพูดอะไรออกไปแล้วทำให้หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดในการสื่อสาร
ส่วนร่างของคุณแตงโมตอนนี้ทางครอบครัวอยากให้ผ่าพิสูจน์ครั้งที่๒
เพื่อจะได้คลี่คลายหลายปมที่ตัวของคุณป้าของเธอที่ก็คือแม่ของคุณแตงโมเนี่ย
รวมทั้งตัวเธอด้วยสงสัยทั้งบาดแผลหรือว่าร่องรอยต่างตามร่างกาย
ส่วนเรื่องที่ทนายตั้มนะจะเข้ามา ดูแลทางคดีทางฝั่งของคุณดายศพี่ชายของคุณตังโม
ตอนนี้ คุณพานุชดายืนยันกับเรานะครับ ว่าคุณป้าแล้วก็คุณดายศลูกชายเนี่ย
พูดคุยทำความเข้าใจกันหมดแล้วไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีปัญหากัน
เมื่อกี้คุณแม่คุณแตงโมก็บอกกับเรานะ บอกว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นความต้องการของคุณป้า
และยืนยันว่าไม่มีเรื่องเงินอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น

คือตอนนี้ค่ะเรื่องของคุณป้าเนี่ย
คุณป้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้อ่านโซเชียลเท่าไหร่นะคะ
ท่านก็เลยอาจจะไม่ได้รับทราบทุกข้อความ
แต่ว่าในฐานะคนในครอบครัวค่ะก็อาจจะต้องขอความกรุณา
ว่าเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูปคดีของน้องนะคะ
ก็ขอความกรุณานิดนึงแล้วกันเพราะว่า ทุกคนในครอบครัวก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบ
คือตอนนี้สภาพจิตใจทุกคนก็ ไม่ดีจากเรื่องของน้องอยู่แล้วนะคะ

เราก็อยากจะไม่อยากให้ใครบอบช้ำจากเรื่องอื่นอีก
เพราะว่าเราก็จะเห็นว่ามันมีหลายประเด็นแล้วตอนนี้นะคะ
แต่ว่าเข้าใจว่าหลายท่านก็อาจจะไม่สบายใจ
จากวันนั้นที่อาจจะฟังบทสัมภาษณ์ของคุณป้า
แต่ว่าก็ต้องเรียนเป็นตัวแทนเลยว่า
คุณป้าเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สูญเสียลูกสาวไป
แล้วก็เป็นลูกสาวคนเล็กนะคะ
แล้วคือสภาพจิตใจของท่านช่วงนี้อาจจะอ่อนแอ
อาจจะมีการสื่อสารอะไรที่ทำให้ หลายคนไม่สบายใจ
อันนี้ก็ต้องกลับขออภัยด้วย
แต่ว่าจริงแล้วคุณป้าท่านก็รักลูก
แล้วก็ทำให้ลูกตามขั้นตอนทุกอย่างอยู่
ทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกกับเรานะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเรื่องทางคดีของคุณตังโมเนี่ย
การที่จะผ่าชนะสูตรศพเป็นครั้งที่สอง
หรือว่าการที่คุณหญิงหมอจะมาช่วยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่าง

สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยนะครับไม่ใช่การชนะสูตรศพ ครั้งที่สองนะฮะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหลักฐานต่างเนี่ย
มันจะมีการทำลายหลักฐานอะไรต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
เรื่องแผลจากไหมแก้ววายหรือไม่หมอว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่
เข้ากับการทำลายหลักฐาน สะท้อนเจตนาของ พยานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
เรื่องนี้สำคัญกว่าเยอะ แล้วก็ตำรวจจะต้องทำให้ญาติได้เชื่อใจได้ว่า
เขาอยู่ข้างคนตายนะคะเขาอยู่ข้างคนตาย
ขนาดมีความชัดเจนว่ามีการทำลายหลักฐานแล้วญาติก็ยังเข้าไม่ถึง
ซึ่งมันจะเป็นความกังวลค่อนข้างมาก

หมอว่ามันมีเทคนิคในการตรวจ
เราไม่เราไม่คุยกันออกสื่อค่ะ